ไปดูเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันหน่อยนะคะ
เป็นเพื่อนรักกันแต่ว่าเกิดหึงหวงกัน
คนหนึ่งก็กลัวว่าเพื่อนรักเนี่ยจะมาตีท้ายครัว
จะมีมาแอบกิ๊กอะไรกับภรรยาหรือเปล่า
สุดท้ายคว้ามีดกระหน่ำแทงเพื่อนเสียชีวิตกลางร้านยาดองเลยนะคะ
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดขณะที่
คนร้ายค่ะเข้าไปจ้วงแทงนายภัยรัฐแก้วการวัยห้าสิบสองปี
ที่ร้านยาดองฮักณมหาสารคาม
ในซอยเทศบาลสามอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
จากภาพเนี่ยก็จะเห็นเลยว่านายไทยรัฐเนี่ยถูกแทงจากด้านหลังด้วยนะ

แล้วพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บคนร้ายก็รีบหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสองทุ่มคืนวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสภศรีชนก็พอรับแจ้งปุ๊บก็เข้าตรวจสอบเลย
ก็เจอกองเลือดที่พื้นปูนหน้าร้านนะคะ
ส่วนนายภัยรัฐช่างรับเหมาก่อสร้างหลังคาโครงเหล็กรายใหญ่

เพื่อนช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลศรีชนแล้วสุดท้ายก็ไม่รอดนะคะ

นายอรุณช่วยทองหรือว่านายไข่อายุสี่สิบสามปี

ที่สำคัญก็คือว่านายอรุณคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนรักกับนายภัยรัฐผู้ตายด้วย
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาทะเลาะกันมาแล้วก็ชกต่อยกันมาในงานลอยกระทงค่ะ
ก่อนเกิดเหตุนายภัยรัฐพร้อมกับภรรยาแล้วก็เพื่อนประมาณห้าหกคนเนี่ยนะคะ
มานั่งกินอาหารแล้วก็ดื่มเหล้ากันที่บริเวณโต๊ะอาหาร

จากนั้นนายอรุณก็ขับรถกระบะมาจอดหน้าร้านแล้วเดินลงจากรถ
พุ่งไปหานายภัยรัฐที่นั่งหันหลังอยู่เลยนะคะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรแทงเลยค่ะ
แทงเข้าไปที่ชายโครงขวาหลายต่อหลายครั้ง
นายภัยรัฐเนี่ยฟุบจมกองเลือด
จากนั้นนายอรุณก็วิ่งขึ้นรถขับหลบหนีไปทันที
พันตำรวจเอกโชคดีรักวัฒนพงศ์ผู้กำกับการสภ.ศรีชนบอกนะคะว่า
สาเหตุการสังหารครั้งนี้เนี่ยมาจากที่ทั้งคู่เนี่ย
เคยใช้คำว่าเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน

นายภัยรัฐผู้ตายกับนายอรุณเนี่ย
มีเรื่องขัดใจกันในเรื่องเชิงชู้สาว
เพราะนายอรุณระแวงว่านายภัยรัฐจะมาแอบมีความสัมพันธ์กับแฟนสาวของตัวเอง
สุดท้ายก็เลยมาเกาะเหตุบุกแทงเพื่อนรักจนตายแบบนี้
ซึ่งตอนนี้สารอนุมัติออกหมายจับนายอรุณเรียบร้อยแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่กำลังเร่งตามจับตัวมาดำเนินคดีอยู่ค่ะ